เคยไหมคุณสองคนเคยไหมว่าวงการออกกำลังกายเนี่ยเข้าแล้วออกเลยเข้าปุ๊บออกปั๊บ
อย่าพูดเลยใส่ ชุดฟิตเนส แล้วก็ออกมา ดิฉันเข้าตลอดนะ ถ่ายรูปแล้วก็ออกมา
หลายคนน่าจะเป็นแบบเราแต่ว่าถ้าสำหรับเด็ก
ลูกเล็กเด็กแดงของลูกของคนในวงการบันเทิงเนี่ย
ต้องบอกว่าพลังเขาเหลือล้นจริงคุณผู้ชมค่ะ
เรียกว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้น
คุณพ่อคุณแม่ออกกำลังกายหนักแค่ไหนบอกเลยว่าลูกพลังเหลือล้นยิ่งกว่า
อย่างน้องดีแลนด์ลูกชายของพ่อแมททิวคุณผู้ชมพละกำลังนี่โอ้โหสุดอะ
จนต้องไปปล่อยออกที่ยิมแบบเนี้ยคุณผู้ชมค่ะอุปกรณ์ที่เห็นเนี่ยน้องดีแลนด์เขาเล่นอยู่เนี่ย
เป็นของผู้ใหญ่ล้วนเลยนะเชื่อว่าผู้ใหญ่หลายคนที่ไปยิมเนี่ยเคยเล่นอยู่แล้ว
เหมือนกับที่คุณพ่อแมทเขาใช้เล่นเลยอุปกรณ์พวกนี้น้องดีแลนด์ทำตามได้หมดทุกชิ้นเลยจ้า
แถมยังพลังเยอะมากเวอร์คือสายตาเขานะดุดันนะแล้วก็มุ่งมั่นมาก
ไม่มีอะไรเลยที่ดีแลนทำไม่ได้สู้สุดใจไปเลยค่ะเพราะคุณขาโตไปก็จะได้มีกล้ามโตๆแบบคุณพ่อแมทธิวเนาะ
ภาพมาที่เด็กหญิงแป๋วแหววของดิฉันกันบ้างดีกว่าน้องเดมมี่โอ้โห
ขอมาในสายยิมนาสติกจ้ะเดินทรงตัวบนบาร์แบบนี้เอาจริงนะถ้าเราเดินแบบนี้มีล่วง
แต่แป๋วแหววของเราค่ะใช้สมาธิอยู่มากพอสมควร
ใช่คือเราก็ลุ้นนะกลัวน้องจะหล่นลงมาแต่ใดก็คือพอน้องหล่นตุ๊บปุ๊บ
นี่เดี๋ยวให้ดูนะว่าน้องทำยังไงหล่นปุ๊บอะแล้วจะร้องไหม
ไม่จ้ะนางวิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปเดินทรงตัวใหม่อีกรอบคุณผู้ชม
คือใจสู้มากนะคะแล้วก็พละกำลังเนี่ยเหลือล้นจริง
มาต่อกันที่นะคะอีกหนึ่งสาวน้องโนล่านะคะ
ลูกสาวแม่เจนี่คนสวยค่ะไปออกกำลังกายกระจายแรงที่สามชิ้นให้คุณพ่อค่ะ
พอถึงสนามวิ่งจู๊ดตามภาพเลยคุณผู้ชม
เป็นสาวน้อยนะคะที่พลังกำลังโอ้โหเหลือล้นจริงค่ะ
วิ่งเร็วแข่งกับคุณพ่อได้เลยเห็นเหงื่อเปียกโชคแบบนี้นะคะ
แต่น้องโนล่าก็สู้ไม่ถอยนะคะใส่สุดแรง
โอ้โหวิ่งไปวิ่งกลับโนล่าไวจริงค่ะ

ลดหนอปิดท้ายกันที่มาเป็นชาวแก๊งจ้ะ
ยอดกุมารนะฮะไปกันที่ค่ายมวยบ้านนี้
โอ้โหกำลังฟิตเลยนี่วันนี้คุณพ่อเขาจะขึ้นชกด้วยนะ

แกงนี้เขาขึ้นชื่อในเรื่องของสายลุยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องมัวคุยเสียเวลา
จ้ะเรียงแถวหน้ากระดานหนึ่ง สอง สามมาเลยเด้งหน้าเด้งหลัง twerk กันให้เอวแตกไปข้างหนึ่ง
แล้วลีลาสามคนพี่น้องคุณดูยียวนกันเหลือเกินนะ
เท่านั้นยังไม่พอกลับบ้านไปแล้วใช่ไหมอาบน้ำใส่ชุดนอนตัวเย็นหวัง
อย่าหวังว่าสามยอดกุมารเขาจะไปนอนกันง่ายขอเปิดสังเวียนมวยกันในบ้านก่อนนะ
น้องไนร่าลูกสาวคนเดียวสิทธิ์แม่ฮารุปะทะกับน้องเอเดนสิทธิ์พ่อกายรัชนนท์
งานนี้ใครจะรอดใครจะล่วงไปชมภาพกีฬามันๆกัน
นนท์นะครับ โอ้โหนักมวยนะครับ ไปดูกรรมการ

ประกาศพิธีกรว่ายังไงคะ หยุดหยุดหยุดหยุด เป็นไงต้องให้พี่คนโตคอยห้ามทับนะ โอ้
ไม่มีแชมป์งานนี้เสมอเพราะอะไรน่ารัก

น่าจะหลับก่อนนะ เพราะหมดพลังแทน